มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

พี่ตุ้มเห็นเงาดำออกจากร่างพ่อผม

ไอ้เงาดำนี่ท้าทายเขานะ แต่เหมือนกับ กลัว อืมอืม
เหมือนกับเจอสิ่งที่แน่กว่าอะไรประมาณนี้ อืม

รอไปซื้อเทียนขาวมา

ประมาณสักห้าสิบเมตรได้มั้ง

ขากลับมาห้องพระผมเนี่ยกระจายเลย

พวกบุหรี่หมากพลู

ผมวิ่งมาผมก็ขึ้นมาห้องผมก็ตกใจ

พี่เทียนได้แล้วเทียนไม่ต้องแล้วหลอด

เขาบอกว่าเขาคุยกับไอ้เงาดำน่ะรู้เรื่องแล้ว

สรุปคือไอ้เงาดำเนี่ยมันเกิดจาก

เก้า อะไรพวกเนี้ยครับ แล้วยังไง

ปีนึงเราก็จะต้องไปหาเขาครั้งหนึ่ง

ปีที่สามปีที่สี่ปีที่ห้าอะไรอย่างนี้
เราไม่ได้ไปแล้วก็ด้วยความที่เราคิดอีกแหละ

คุณรับขันมาแล้วก็คุณก็ไม่ได้ไปไปกราบไปไปหาเขาอะ ครับ
แล้วยังไงทำไมมาเกี่ยวกับพ่อคุณ
ก็คือขันไอ้เงาดำเนี่ย
ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นเงาอะไร

หลังจากนั้นพ่อผมก็ผอมลงอีก

ก็ให้เลือดพ่อเนี่ยสี่ถุง
หลังจากนั้นพ่อผมก็ปกติเหมือนเดิม

หมอบอกว่าเลือดในตัวพ่อคุณน้อย

มันจะมีอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเลือดต้องมีประมาณ แปดสิบ
ผมสมมุตินะแต่พ่อคุณมีประมาณสิบห้า

ผมก็ถามบอกเอ้าหมอแล้วเลือดพ่อผมไปไหน
ในเมื่อพ่อผมก็ไม่ได้โดนรถชน

แกก็ไม่ได้ล้มหัวฟาดหัวแตกเสียเลือดเสียเนื้อนี่

หลังจากที่ทางร่างทรงกวนอูเนี่ย
ได้เข้ามาช่วยเคลียร์ให้เรื่องนี้

คือพี่ตุ้มเนี่ยเอาเสียงพ่อแก่ไป

ก็บอกเดี๋ยวพี่เอาไปจัดการก่อน
ไปคุยก่อนว่าทำไม

นี่ไงผมก็ยังงงว่าในเมื่อเงาดำ

ซึ่งผมก็ยังงงอยู่ จน

ผมก็ถามว่าพี่ตกลง

ผมจะได้คืนไหมเสียเนี่ยไม่ได้
เอาทำไมอะ ก็เสียนี่แหละ

คือหมายความว่าเสียนเนี่ยมีทั้งขาวและดำ
คนที่เขาลงเสียนมาให้เราเนี่ย

ก็เช่ามาตามวัดตามอะไรทั่วไปเนี่ย
คือคุณกำลังจะบอกว่าเสียรพ่อแก่เนี่ย

เรียกว่าต้องเต็มถึงจะแบบลงอัคระ

พอเต็มเสร็จปุ๊บเนี่ยถึงจะมีอนุภาพจริง

ยังไม่แก่งกล้าพอแต่ไปทำอย่างนี้

ผมว่ามีส่วนเลยล่ะ ครับ ลักษณะอย่างนั้น

ปุ๊บเขาพี่ตุ้มก็เลยไม่คืนเพราะว่าเหมือนแบบว่า

ริงอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เลยไปหาซื้อเสียนใหม่มา

ผมได้มาจากพี่ประคาบเชิญยิ้ม
ทั้งสองเสียเลยครับ คือ อ๋อฮะ
เรามั่นใจได้เลยว่าพี่ค้าไม่หลอกเราแน่

เพราะเขาเป็นน้องชายของบรรหารสี่ความหวนแท้

แล้วก็เกี่ยวกับบาปกรรมที่ทำเมื่อตอนหนุ่ม

เวลาเดินเนี่ยคือจะจิกอยู่อย่างนี้

เดินไปอย่างนี้แล้วก็จะมีไม้เท้าอัน
ผมก็บอกพ่อเวลาพ่อนั่งเฉย
พ่อก็พยายามดึงนิ้วพยายามดึง กายภาพด้วยตัวเองคือนิ้วเนี่ย กายภาพ
มันจะได้ไม่ยึดมันจะได้เออเวลาพ่อเดินพ่อจะได้เดินได้เต็มเท้า ไม่หายหรอกลูก พ่อว่าเป็นบาปกรรม
กรรมจากอะไรฮะ กรรมจากพ่อผมเนี่ย
เคยช็อตปลา

เวลาปลามันโดนกระแสไฟมันก็จะลอยขึ้นมา

ก็เป็นเหมือนที่พ่อคุณก็เลยเชื่อว่าเป็นกรรม

มันมาตามสนองคุณเหมือนกัน

คือสมัยวัยรุ่นผมชอบเอาหนังยางมาร้อย

ไม่ค่อยโดนหัวนะส่วนมากจะโดนเอวโดนเอว

ปวดเอวไหม ปวด เพราะว่าคือ

นวดแผนโบราณอะไรอย่างนี้หมอนี้ดีนะกี่หมอแล้วไม่รู้นวดไม่หาย

ใช่ครับ แต่คุณเองก็เป็นคนหนึ่งนะฮะที่บอกใครบอกว่าทำอะไรดีคุณจะไปทำหมดเลย

ชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้เลยเนี่ยสมศักดิ์
พอเสร็จปุ๊บก็มาเปลี่ยนเป็นธนกฤษธนกฤษเนี่ยน้องแม่ที่เป็นเจ้าวาดเนี่ย
ตั้งให้ก็คือธนกฤษเนี่ยมันแปลว่าสร้างทรัพย์ทำเงิน
เฮ้ยเปลี่ยนนามสกุลด้วยดีกว่า ใช้แท่งทองไปเลย
เหมือนแท่งศักดิ์สิทธิ์ ใช่ แท่งทองคือนามสกุลแม่ผม เพราะว่า
ที่คุณอยากจะเปลี่ยนนามสกุลเป็นแท่งทองเพราะว่าคุณแท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง
เป็นคนเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ให้คุณหรือเปล่า คือมันเป็นอย่างนี้ครับพี่
เมื่อก่อนเนี่ยผมทำงานบริษัท แล้วคราวนี้เกี่ยวกับการเกี่ยวกับขายโฆษณา
คราวนี้เราก็ต้องการยอดพอ ต้องการยอดนามสกุลเราเนี่ยเออเออ
มันก็ดึงดูดไม่ได้เราก็เลยจะใช้เป็นสมศักดิ์แท่งทอง
ผมก็ลงแอดเลยโดยที่ไม่รู้เท่าไม่ถึงการอันนี้ไม่รู้จริงนะ
แล้วก็บอกว่าติดต่อได้ที่เบอร์นี้เบอร์นี้ นายสมศักดิ์แท่งทอง
สักแป๊บไอ้คนนี้โทรมาเลย ชื่อสมศักดิ์แท่งทองเนี่ยโทรมา
ฮัลโหลคุณสมศักดิ์เหรอบอกครับผมคุณนามสกุลแท่งทองใช่ไหม
ใช่ครับผมก็สมศักดิ์แท่งทองเหมือนกันคุณมีสิทธิ์อะไรมาใช้นามสกุลผม
ผมก็โอเคเอางี้ผมขอโทษแล้วกันเดี๋ยวผมเปลี่ยน
ผมก็เปลี่ยนมาใช้สมศักดิ์พรามเย็นเหมือนเดิมนามสกุลพ่อ
ก็ปกติไม่มีอะไรก็เนี่ยหมดแล้วจนมาเปลี่ยนชื่อก็เลยมาเจอป่าแท่ง
คือผมได้ข่าวว่าป่าแท่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาเปลี่ยนเบอร์โทรให้หลายคน
มีอู๊ดเป็นต่อ มีอะไรเงี้ยหลายคน ผมก็ถามบอกเฮ้ยอู๊ด
ป่าแท่งเปลี่ยนเบอร์ให้ดีขึ้นป่ะวะ ดีนะพี่งานผมเต็มเลย
เหรอ เออ เออเดี๋ยวพี่เปลี่ยนบ้างเว้ยผมก็ไปหาป๋าแท่ง
ที่กองบางรักป๋าเปลี่ยนเบอร์โทรให้ผมหน่อยดิ
อะอยากได้อะไร เอาเบอร์มา ป๋าเขาก็มีอะไรเขาไม่รู้ก็มา
ดูชอบเบอร์ไหนบอกเบอร์เนี่ยดีทุกเบอร์แหละแต่หลอดลองเลือกเอา

ถามชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดด้วยนั่นเสร็จให้มาสองเบอร์

ก็ถามว่าดีขึ้นไหมมัน

แต่ผมไม่มีเงินงงไหม

คือมันเหมือนกับว่าผมเอาเงินอนาคตมาใช้อะพี่ ครับสมมติวันที่ เอาเงินในอนาคตมาใช้
พฤศจิกาเนี่ยผมมีรายได้ สองหมื่น บาทจากการไปโชว์ตัวเป็นพิธีกรเล่นตลกด้วยอะไรด้วย สองหมื่น นะครับ
แต่ก่อนจะถึงสิบห้าพฤศจิกาเนี่ย

พอถึงสิบห้าพฤศจิกาปุ๊บ ใช่ครับ ก็เท่ากับไม่มีเงินเหลือ ก็ยังโอ
แต่ก็ไม่มีหนี้เพิ่ม สรุปว่าเปลี่ยนมาก็ เหมือนเดิม ถามว่าดีขึ้นไหมมัน

ก็คือมันดีในเรื่องของการงานเรามีละครเล่นเรามีรายการไป แต่ไม่มี

ก็ยังดีอะก็มันไม่มีหนี้สินเพิ่มอะ

คุณนับถืออะไรอีกบ้างไหม

นโมสามจบแล้วก็นโมโพธิสัตโต

ทำไมคุณถึงเชื่อเรื่องเทพเจ้าเฮ่งเจีย

อะไรวะงานเราก็มีแต่ทำไมมันไม่มีตังค์นู่นนี่นั่น

พี่อยากไปหาผู้ชายคนนึงเว้ย
เห็นเขาบอกว่าเก่งเรื่องนี้มาดูซิว่าเป็นยังไง

พี่มาหาผมเลยวันไหนพี่ว่างวันนี้ว่างไหม

เออเดี๋ยวพี่ไปไม่เกินเที่ยงคืนพี่ถึงเลยน้อง

ไปเสร็จก็เจอก็เจอผู้หญิงคนหนึ่งคือน้องอิ๋มนี่แหละ
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งแฟนเขาก็นั่งคุยกัน

พี่ก็แค่อยากพี่ก็แค่อยากรู้เฉย
มีคนตามพี่เท่านั้นเท่านี้นะนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น
จนผู้ชายแฟนเขามาทักว่า

เราก็ถามว่าเอ้าแล้วผมจะซื้อเลขอะไรอะ

พี่ซื้อเลขอะไรก็ได้พี่ถูก

ก็นับถือ ก็เชื่อและศรัทธา
แค่เรื่องเดียวแค่เรื่องนี้เรื่องเดียว
เป็นความบังเอิญได้ไหม พอลอตเตอรี่ออกปุ๊บเขาโทรหาผมนะ

ถูกพี่ขายเลยรถคันนี้ผมซื้อทะเบียนรถเก่าผม
เพราะเขาคิดไว้แล้วว่าผมมาถูกแน่แล้ว
แล้วผมก็มาซื้อรถคันที่ผมใช้ปัจจุบัน

หลังจากนี้คิดจะไปรับขันคิดจะไปลบหลู่อะไรอีกไหมฮะ อืมถามว่าคิดจะไปรับขันไหมคงไม่
คิดจะลบหลู่ไหมก็ไม่ครับแต่ก็จะมีบ่นอยู่บ้างคนเรามันก็ต้องมีอารมณ์น้อยใจอารมณ์บ่น ก็พูดนู่นนี่นั่นไปเรื่อยครับ ครับ อ้าวโอเคนะครับทั้งหมดนี่นะก็คือเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่ของคุณศรีหลอดนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับที่มาแชร์ประสบการณ์นะฮะ คืออันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใครไม่เชื่อก็เป็นสิทธิ์ของคุณถูกไหมฮะ ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาของดีทีเด็ดนะ